การทอดกฐินเป็นประเพณีนำผ้ากฐินหรือจีวรที่ตัดเย็บแล้วไปวางไว้ต่อหน้าพระสงฆ์จำนวนไม่น้อยกว่าห้ารูปแล้วให้พระสงฆ์รูปหนึ่งเป็นตัวแทนรับผ้ากฐินนั้นตาม
พระวินัยกำหนดเวลาไว้ตั้งแต่แรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดถึงสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง
ถ้าทำก่อนหรือหลังกำหนดนี้ก็ไม่เป็นการทอดกฐิน และชนิดของกฐินมีสองลักษณะ คือ
จุลกฐินคือการทำจีวรให้เสร็จภายในหนึ่งวันตั้งแต่ปั่นฝ้ายกรอตัด เย็บย้อม
แล้วทอดถวายให้เสร็จในวันนั้น มหากฐินคือการทอดกฐินที่ประกอบด้วยปัจจัยบริวารจำนวนมาก
เพื่อเป็นทุนบำรุงวัด ปัจจุบันนิยมเรียกกันว่ากฐินสามัคคี
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน